ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้บอกแล้วว่ายังคงเกาะติดยังตามกันต่อสำหรับกรณีบอสอยู่วิทยานะคะ
คดีย่อยหมดอายุความไปหมดแล้ว
สาม กันยายนนั้นคือคดีย่อยสุดท้ายที่หมดอายุความไป
เหลือคดีหลักคดีเดียวคือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
การที่คดีย่อยหมดอายุความไปหมดแล้วแบบนี้จะส่งผลอะไรต่อการพิจารณาหรือว่าการตามตัวในเรื่องของคดีหลักหรือเปล่า
และสุดท้ายแล้วกฎหมายไทยจะเอาผิดคนรวยไม่ได้จริงหรือเปล่า
วันนี้ติดตามกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ยังมีคนที่ติดตามให้ความสนใจ
กับเรื่องของบอส ทายาทกระทิงแดงอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่คุณมิ้นเกริ่นไปก็คือว่า
คดีย่อยเนี่ยสองสามคดีหมดอายุความไปแล้ว
คดีเมาหรือไม่เมาขณะขับรถเนี่ย

คดีขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือไม่

คดีไม่จอดรถลงไปช่วยเหลือ
เพิ่งหมดอายุความไปเมื่อวานซืน

อย่างที่ว่าขับรถโดยประมาททำให้คนอื่นบาดเจ็บ

ฉะนั้นถามกันตรงเลยว่า
ถ้าเขาต่อสู้ว่าเขาไม่ได้เมา

แล้วต่อสู้ว่านายดาบ ขับรถปาดหน้า กระชั้นชิด

เคยเป็นรองผู้บังคับการ
และก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องพนักงานสอบสวน

เคยได้ต่อสู้เรื่องนี้
เรื่องอะไรที่เกี่ยวการสอบสวนนะครับ

อดีตท่านรองผู้บังคับการอยู่ในสายสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับถามเอาชัดเลยว่า

เขาไม่ได้ประมาทเขาไม่ได้เมาแล้วขับ
แล้วดาบวิเชียนปาดหน้าเขาเองเนี่ย
ไปสู้เอาหยิบเรื่องนี้ไปสู้ในคดีหลัก

ก็มัน
มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือว่าไอ้
ข้อหาประมาทนะฮะซึ่งเป็นข้อหาหลักเนี่ยนะครับ
มันประกอบด้วยพฤติกรรมของความประมาท
ในลักษณะของการขับรถเนี่ยนะครับ

มันก็จะบรรยายยากนะครับเพราะว่าหาก
ประมาทอย่างไรนะฮะก็เข้าใจว่า

บอสเนี่ยนะครับเมาก็ไม่เมา
กลายเป็นเมาหลังขับใช่ไหมครับเมาหลังขับ
อันนี้รู้สึกว่าทางตำรวจจะเสนอสั่งไม่ฟ้องอายการสั่งไม่ฟ้อง
แล้วก็ขับรถเร็วนะฮะขับรถเร็ว

ไม่เร็วนะครับเข้าใจไหมฮะ

เติมและสุดท้ายข้อหานี้ก็ขาดอายุความไป
ก็หมายความว่าไม่เมาไม่เร็ว
และในดาบวิเชียนเนี่ยถูกแจ้งข้อหาว่า
ขับรถประมาทนะครับคือขับรถเปลี่ยนช่องทางตัดหน้ารถไอบอส
นะครับก็หมายความว่าในบอสเนี่ยขับรถเมาก็ไม่เมาเร็วก็ไม่เร็ว
ขับรถมาในช่องทางตัวเองตามปกติแต่ว่าในดาบตำรวจวิเชียนขับรถตัดหน้าเนี่ย
แล้วจะบรรยายประมาทว่าอย่างไรยังมองไม่เห็น
เออเออทีนี้อย่างนี้ครับ
มันโทษฮะเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อความเข้าใจว่า
เรื่องนี้ที่ไปฟ้องเนี่ยเพราะนายบอสเนี่ยหลบหนี
การหลบหนีเนี่ยเป็นเหตุให้ถูกสันนิษฐานว่าประมาท

นะฮะจึงนำไปสู่การฟ้องนะครับถ้าไม่เมาไม่เร็วนะครับ
ดาบวิเชียนขับรถตัดหน้าเนี่ย ผมคิดว่ายังไม่รู้จะบรรยายฟ้องอย่างไรครับ

ทีนี้อย่างนี้ครับ
เร็วหรือไม่เร็วเมาหรือไม่เมาประมาทหรือไม่ประมาทเนี่ย

ถามว่าในการต่อสู้คดีหลักเนี่ย
อายการสามารถเอาผลการพิสูจน์หรือไปต่อสู้กันอีกทีนึง
ในคดีย่อยเนี่ยเอามาสู้กันใหม่ได้ไหมครับหลักฐานต่าง
ไม่ได้นะครับเพราะว่าตำรวจก็บอกไม่เมานะครับ
ไม่เมานี่มันจบไปแล้วนะครับเมาไม่เมาอยู่แล้วนะฮะ
ก็ไม่เร็วนะครับเพราะตำรวจบอกว่าไม่เร็วนะครับ

ไม่เร็วเกินที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ขายุความไปที่อายการสั่งสอบเพิ่มเติมนะฮะ

ก็ยังขายุความไปเลยก็หมายว่าข้อเท็จจริงไม่มีเรื่องความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดใช่ไหมครับ

แล้วก็เรื่องของในดาบตำรวจวิเชียนขับรถตัดหน้านี่ก็ชัดเจน
ถูกแจ้งข้อหานะครับแล้วก็ดำเนินคดีแต่ว่าคดีระงับไปด้วยความตาย

เพราะฉะนั้นก็มีเหลืออีกข้อหาเดียวที่จะนำไปสู่การฟ้องได้ก็คือข้อหาที่ว่าหลบหนี
หลบหนีทำให้ถูกสันนิษฐานว่าเป็นฝ่ายประมาท

แต่ไม่จำเป็นต้องประมาทนะฮะเพียงแต่ถูกสันนิษฐานว่าประมาท

จำผิดจำถูกไม่รู้นะ ในการพิสูจน์ว่าขับเร็วหรือไม่เร็วเนี่ย
ดูเหมือนว่าหนึ่งกองพิสูจน์หลักฐานมาร่วมพิสูจน์
แล้วก็สองไปมีสถาบันเอาสถาบันอะไรไม่รู้มามาพิสูจน์ประกบกันด้วย

ในทางปฏิบัติเนี่ยในทางข้อเท็จจริงเนี่ย
ควรจะยึดเอาข้อพิสูจน์ของใครครับ
มันต้องเป็นข้อพิสูจน์

จากกล้องวงจรปิดสองจุดนะฮะ

นะครับแต่เท่าที่ทราบก็รู้สึกว่าจะไม่มี
ความชัดเจนตรงนี้นะครับ นี่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ทราบว่าได้มาดูจากลักษณะรอยบุบชนเนี่ยซึ่งมันรุนแรง
ซึ่งเขาสันนิษฐานว่าเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ
แต่ก็ไม่มันอันนี้มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนนะครับ
เพราะมันเป็นข้อสันนิษฐานจากร่องรอย
ไม่เหมือนการคำนวณจาก เบรกเท่านี้
แล้วก็วิ่งจากจุดนี้ไปจุดนี้มันจะมีความเป็นวิทยาศาสตร์ชัดเจน
ครับแต่สรุปก็คือว่าตำรวจเขาสรุปว่าไม่เร็วอะครับ
ทีนี้ถ้าสำรวจว่าไม่เร็วไม่เมา
แล้วจ่าวิเชียนเนี่ยขับรถปาดหน้า
แล้วเขาก็ไปแจ้งความจ่าวิเชียนด้วย
ท่านรองใช้คำว่าไม่รู้จะบรรยายฟ้องว่ายังไง
แต่คุณชูวิทย์นี่บอกเลยว่าถ้าอย่างนี้มีโอกาสยกฟ้องสูง

ถ้ามานะฮะถ้ามาสู้คดีเนี่ยแม้จะมีข้อหาในเรื่องว่าหนีนะครับ
แล้วก็แม้จะหมดยุคความแต่ก็สามารถมาพูดได้ว่า
หมดอายุความก็จริงแต่ข้อที่จริงก็เป็นการหนี
ก็เอามาประกอบได้แต่มันไม่ชัดเจนครับ

เมาเร็วนะครับแล้วก็นะครับ
ในดาบตำรวจวิเชียนขับรถตัดหน้าจริงหรือไม่

ทีนี้ เพราะว่าครับเชิญ คำถาม
คำถามก็คือว่าเอาล่ะจะเกิดอะไรขึ้นยังไงก็แล้วแต่ที่ผ่านมา
เมื่อเรื่องมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ถามว่า ใครควรจะรับผิดชอบครับ
ก็นั่นน่ะสิครับตั้งแต่ข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่นะครับ
ขณะขับเนี่ยไม่ได้เมานะฮะเพราะว่าไปตรวจวัดหลังจากเกิดเหตุไปตั้งนานพอสมควรนะฮะ
ตอนเกิดเหตุใหม่ที่ไปที่บ้านก็ไม่ได้วัดตอนนั้นไม่ได้ครับ ครับ
มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ทำไมพนักงานสอบสวนนะครับไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนเพียงพอนะครับ
ในเรื่องของกล้องสองจุดนะครับหรือว่ามันก็แปลกเพราะว่าตอนเป็นข่าวนะฮะ
เนี่ยต้องไม่เกินแปดสิบนะครับก็กลายเป็นว่าไม่เร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอันนี้เป็นเป็นเป็นประเด็นที่สำคัญมากว่า
ถ้าไม่เมาไม่เร็วขับรถมาในช่องทางของตัวเองตามปกติ
คนตายขับรถตัดหน้าเนี่ยนายบอสจะประมาทยังไงครับ
เออเออ เรื่องนี้จะเป็นคดีตัวอย่างล่ะ
คำถามผมก็คือว่าที่ผมถามว่าใครควรจะเป็นคนรับผิดชอบ
เมื่อวานนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาไปยื่นต่อปปช.
ให้เอาผิดตั้งแต่พบตรผู้บัญชาการตำรวจนครบานอดีตอายการ
ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ปปชสอบลงมา
ว่าใครควรจะรับผิดชอบยังไงท่านลองคิดว่ามีน้ำหนักไหมครับ
ก็มีนะครับความจริงเรื่องนี้มันก็มีมูลในการที่ได้พิจารณาโทษ
ตำรวจผู้รับผิดชอบไปจำนวนหนึ่งนะฮะ ครับ
ใช่ไหมครับที่มีการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยอะไรก็แล้วแต่

แต่ก็ไม่เห็นผลนะทุกคนก็ยังรับราชการกันเป็นปกติ

เราไม่ทราบว่ารู้สึกว่าจะเป็นประเด็นที่ว่าปล่อยให้มันล่าช้าจนขาดอายุความเป็นหลัก

ไม่ใช่เรื่องของการบิดเบือนพยานหลักฐานนะครับ

ครับ เหลือแต่การติดตามตัวมาส่งฟ้องศาล
เอาละออกหมายจับเป็นหมายแดงแล้วตอนนี้ส่งไป๑เก้าสิบประเทศ

คำถามที่ชาวบ้านเขาสงสัยก็คือว่า
ถ้าแต่ละประเทศไม่ตอบมาหรือตอบมาเรื่องเดียวกันก็คือว่าไม่พบไม่เห็นไม่รู้
เราจะทำอย่างอื่นได้มากไปกว่านั่งรอจดหมายไหมครับ
ก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากนะครับเว้นแต่ว่าบางประเทศที่มีเจ้าที่ตำรวจอยู่เป็นเจ้าที่
เป็นเราก็เรียกว่าเป็นผู้ช่วยทูตอยู่บางประเทศซึ่งไม่มากนะครับ
อันนั้นก็อาจจะไปสืบต่อด้วยตัวเองได้นะครับ หรือตำรวจจะส่ง ตำรวจไป สอดส่องดูบางประเทศ
ฉะนั้นก็ต้องรอเขาตอบมาฮะให้เขาตอบมาว่าไปอยู่ประเทศไหนมีหลักฐานการเข้าเมืองที่ประเทศไหนนะครับ ครับ
ก็ให้เขาตอบมาแต่สำหรับบางประเทศก็อาจจะไปสืบหาด้วยตัวเองได้นะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศก็อาจจะประสานงานไป ก็ ครับ
แต่ว่ามันก็ยิ่งลำบากฮะเลื่อนลอยครับ ครับ
เพราะไต้หวันเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่ไม่มีตำรวจสากล
ไม่ได้ ไม่ได้มาเกี่ยวไม่ไม่ได้มาเกี่ยวมาข้องกับเรื่องสนธิสัญญาของตำรวจสากลเนี่ยนะ ครับ
เพราะว่าเขาเลือกว่าถ้าเลือกจีนก็ต้องไม่มีไต้หวัน
ถ้ามีไต้หวันก็ไม่ต้องมีจีน
ฉะนั้นไต้หวันพูดง่ายๆก็คือไม่มีตำรวจสากลว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วแล้ว ครับ

ที่หนีคดีไปแล้วก็ตำรวจก็ไม่ค่อยได้เห็นได้ได้ให้ส่งใครมาจริงจังนะครับ ครับ
เพราะว่าคนที่มีเงินมากเขาก็จะไม่อยู่ถาวรหรอกครับ
นะฮะกระโดดไปประเทศนู้นกระโดดไปประเทศนี้
นะครับมันก็ลำบากในการที่ยืนยันที่อยู่
การไปนี่ไม่ได้หมายไปไปอยู่พักอาศัยเลยนะอาจจะไปชั่วคราว
เดี๋ยวก็ไปประเทศนู้นประเทศนี้นะฮะ ครับ
แต่ เพราะเอิญว่าคดีนี้คนสนใจกันเยอะแต่ผมอยากจะ
คนสนใจกันเยอะแต่ว่าถ้าเป็นรูปการนี้ก็ต้องทำใจว่า
วันหนึ่งเรื่องก็ค่อยเงียบไป

แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่จะถามท่านรองก็คือว่า
เรื่องนี้เป็นหัวเชื้อที่ก่อให้เกิดจุดไฟขึ้นมา
เพื่อให้ปฏิรูปงานสอบสวน
และอยู่ในกระบวนของการปฏิรูปตำรวจด้วยเนี่ย
เขามีความคืบหน้าไปถึงไหนครับเรื่องปฏิรูปการสอบสวน
ก็มีนะฮะในคณะ อนุกรรมธิการ
ในการบริการใหญ่ตามร่ำนูนนะฮะ
เขาก็ตั้งอนุฝ่ายสอบสวนเนี่ยนะฮะ
ที่จะปฏิรูประบบงานสอบสวนเนี่ย
รู้สึกจะมีท่านฐานิตเกศวพิทักษ์อดีตรองประธานศาลฎีกาเป็นประธาน เขาก็พยายามจะทำให้งานสอบสวนเนี่ยมีความเป็นอิสระ คือหมายว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยใครรับผิดชอบ

โดยทั้งให้พนักงานในการเข้ามามีส่วนนะ

ก็ยังไม่ทราบว่าผลสุดท้ายจะออกมาอย่างไร

การสอบเนี่ยมันอยู่ในมือของตำรวจทั้งหมดเลยนะฮะ

เรื่องเร็วเรื่องเมาอะไรต่างนี่พวกนี้นะฮะ

เราก็อย่างน้อยเราก็จะเชื่อมั่นได้ว่า
อายการเนี่ยเขามีหลักของเขา

จบเนติบัณฑิตมีหลักประกันความเป็นอิสระ

พยานหลักฐานต่างให้มันตรงกับความเป็นจริง

เรื่องเมาหลังขับเรื่องขับรถไม่เร็ว

ทีนี้ถ้าผมถามอีกผมถามอีก

อายการเขาจะมีเจ้าหน้าที่เพียงพอ

แต่ว่าถ้าสมมุติว่า
ทั้งอายการทั้งตำรวจ

อายการด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ
แต่พนักงานอายการต้องมีความรับผิดชอบนะครับ

ยกฟ้องเนี่ยอายการเขาก็จะบอกว่า
เขาก็ไม่เห็นพยาหลักฐานแต่แรกนะครับ

ในการที่จะไปพิสูจน์ความผิดให้ศาลเห็นนะครับก็กลายเป็นโทษเขาก็ไม่เต็มที่แต่
นักงานอายการเข้ามาตรวจสอบ
การสอบสวน ซึ่งมันเป็นหลักการสากลทั่วโลกครับไม่ใช่ทำแต่ประเทศเรา นะครับเรื่องไอ้การจะพอไม่พอไม่ใช่ใครต้องไปห่วงแทนเขานะครับเขาก็ไปแก้ปัญหาของเขาเอง ครับ

คดีเฉพาะคดีสำคัญหรือคดีที่มีปัญหา

หนึ่งมันจะมีสักประมาณสักห้าคดีอย่างนี้นะครับ

การเอาอายการไปร่วม
ในคดีสำคัญสำคัญในการสอบสวน

ถึงไม่ใช่หลักประกันร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ว่าอย่างน้อยเป็นช่องทางที่ดีที่สุดตอนนี้

แล้วก็ติดนะครับห้องนะครับ

อย่างนี้สองเรื่องในจบข่าวเลยครับ
เรื่องการบิดเบือนการล้มคดีอะไรต่างที่มีปัญหา ครับ

ก็ได้ความชัดเจนในระดับหนึ่งว่า

คดีย่อยคดีหลักจะเป็นยังไง

หนึ่งมันไม่ได้ว่าหมดอายุความถึงแม้ไม่หมดอายุความ
ผมก็ยังไม่เห็นว่าสารจะลงโทษได้อย่างไรเลยนะ

ท่านก็ทิ้งท้ายให้คนยิ่งกังวลเข้าไปใหญ่

ขอบพระคุณครับเอาละครับนี่คือพันธุรกิจ
วิรุธศิริสวัสดิบุตรครับ

ไม่เมาไม่ได้ขับรถเร็ว

แล้วก็มีดาบวิเชียนมาปาดหน้าอีก

รวมถึงท่านอดีตเจรตำรวจด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิรุธศรีสวัสดิบุตร
ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ทำให้เราได้ติดตาม

ณตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่คดีหลักคดีเดียว

ทั้งตำรวจไทยทั้งตำรวจ

ถ้าเขาเอาหลักฐานที่พูดไป